ทำให้สนั่นสะเทือนไปทั้งวงการเหมือนกันนะคะก็เกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิงเหมือนกันนะ
ก็เริ่มร้อนแล้วคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าหลายคนโดนลากเข้ามาเอี่ยวด้วย
หนึ่งในนั้นค่ะคือคุณโก้ธีรศักดิ์นะคะที่ออกมาโต้แล้วนะคะ
รายได้ดีด้วยนะแต่จะมีการมอมยาพาเสียสาวด้วยหรือเปล่า
ไปฟังข้อมูลสุดตะลึงกันเลยค่ะ
แล้วก็เด็กน้องหน้าตาดีแต่เขาอาจจะแบบให้รูปแบบบริการที่แตกต่างออกไป
กินเหล้าปาร์ตี้มันมีทุกคืนมันอาจจะได้เงินเยอะกว่าหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็จะมีเป็นกลุ่มเรารู้มันจะมีกลุ่มของเขาว่ากลุ่มแบบ
ทำอาชีพอย่างนี้มันก็เสี่ยงถ้าเกิดสมมุติว่ามันไปข้องเกี่ยวกับแอลกอฮอล์
อย่างคุณโก้ไม่เคยใช้บริการพิตตี้บอยเคยไหมคะ?
ไม่เคยเพราะเราบอกว่าเราเรา เราหน้าตาดีอยู่แล้วอะ น้องๆที่อยู่รอบตัวเราก็หน้าตาดีอยู่แล้ว คงสงสัยคงไม่ได้จ้างเอ็นแต่ว่าไป entertain เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไปจัดงานอะไร คือพี่โก้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคดีนะคุณนะเขาถามไปถึงว่าเออในชีวิตประจำวันน่ะเคยไหมปาตรงปาร์ตี้กับอะไรนะพี่บอย ประสบการณ์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง